ในช่วงนี้เราก็เลยจะพาบรรดานักเสี่ยงโชค
ไปส่องดูเลขเด็ดจากคนในวงการบันเทิง

จะต้องไม่เสียดายและต้องไม่พลาดอย่างแน่นอนนะคะ
คือต้องบอกว่าไม่ผิดหวังแน่แหละ
โดยล่าสุดค่ะภรรยาสาวคนสวยคุณแอนพัทธิรา
ถือเลิกงามยามดีควงคุณสามี
ทำพิธีบวงสวงตั้งสารพระพิคเนธและพญานาคาราช
ศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดประตูสวรรค์ที่สวนเขยจันทร์
พื้นที่มรดกของเธอกว่าสี่สิบไร่
ดิฉันเคยสั่งซื้อทุเรียนจากที่นี่คืออร่อยมาก
แต่คุณผู้ชมค่ะไฮไลท์อยู่ที่การจุดประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัดค่ะ
ซึ่งพอจุดเสร็จสาวแอนก็รีบวิ่งเข้าไปดู
ขอดูตัวเลขแบบชัดเจนด้วยตัวเอง

ซึ่งจะได้เลขอะไรตามไปดูกันเลยจ้ะ

เดี๋ยวไปดู รู้แล้วจ้า รู้แล้ว

อ้าวตะโกนซะดังเลย ไปหมดแล้วเนี่
ไม่ใช่ให้ฟ้าแผ่นดินเขารับรู้ว่าเลขนี้ต้องถูก
วันนี้เราทำพิธีไหว้พญานาคแล้วก็องค์พระพิฆเนศ
แม่ได้อันนี้แม่มาเก็บประทัด

ขวา แค่นั้นเอง
ไม่ต้องส่องนะเขาพูดเสียงดังฟังชัดขนาดนี้นะ

แต่คุณผู้ชมค่ะกลับมีชาวเน็ตตาดีค่ะ
เห็นว่าลูกสาวของคุณพ่อตาเนี่ยกำลังใบ้เลขเด็ดให้
จากภาพภาพนี้คุณผู้ชมเห็นชัดเจนนะจ๊ะ
น้องกำลังชูนิ้วชูมืออยู่
ทำเอาคุณพ่อตะรีบโพสต์อีกครั้งว่าใจเย็นนะครับ
พี่ป้าน้าอาทุกท่านงวดนี้ขอแนะนำตามด้วยตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ
ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามากดไลค์กันแบบรัวก็เสี่ยงกันพอประมาณหอมปากหอมคอนะคุณผู้ชม
เพราะการเสี่ยงโชคเนี่ยจริงแล้วไม่ได้ทำให้ใครรวยนะจ๊ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องขยันทำมาหากินกันต่อไป
ส่วนเรื่องของตัวเลขเนี่ยก็ซื้อแบบพอให้ชุ่มใจในแต่ละงวดก็เพียงพอแล้วนะจ๊ะ
พอให้คิดเลขอย่างนี้สมองจะได้ไม่เสื่อมถึงสมองนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ